เรื่องยาดองคางคกที่ชนบุรีสูตรลุงนัท

มีผู้เสียชีวิตมีคนที่อาการโคม่า
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะมีเหยื่ออีกรายหนึ่ง
ที่เป็นเหยื่อยาดองของลุงนัทนั่นแหละ
เพราะว่าตอนดื่มเข้าไปเนี่ยก็มีอาการแน่นหน้าอกร้อน

เนี่ยสูตรลุงนัทเลยลองดูลองดู
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมจังหวัดชนบุรี
ก็ต้องรีบไปช่วยเหลือนายวันเพ็ญเฟื่องฟูผล

ไปหาถึงที่บ้านพักเลยอยู่ที่ชุมชนบ้านปึก

ตอนที่ไปถึงเนี่ยตัวของนายวันเพ็ญเนี่ย
มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแล้วร้อนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
นายวันเพ็ญก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนนึง
เอายาดองมาให้ลองชิม
แล้วก็บอกว่าลองดูสิลุงวันเพ็ญ

ทีนี้ค่ะนายวันเพ็ญก็ลองดื่มไป
ดื่มไปหนึ่งกลมเยอะนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าขายก็จะคิดราคา เก้าสิบ บาท
ทีนี้ไหนเห็นเอามาให้ลองฟรีก็เลยลอง
ถ้าเกิดว่าถูกใจเนี่ยค่อยไปสั่งกับลุงนัท
แบนมั่งเมื่อกี้นะที่กินไปหมดเกลี้ยงแบน
ใช่ไหมฮะเป็นขวดแบนนะ
ค่ะทีนี้ พอดื่มไปปั๊บเนี่ย
อาการที่มันตามมาคุณสืบสกุล
ก็คือมันเริ่มแน่นหน้าอกแล้วก็ร้อนแล้วก็หายใจไม่ออก
ก็เลยต้องบอกญาตินะคะให้ญาติบอก
ทางกู้ภัยเลยรับไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
อยากให้ลุงวันเพ็ญเล่าให้กับเราฟังหน่อยค่ะ

ให้มาชิมฟรีกลมนะ แต่ถ้าถูกใจอะ
ก็ซื้อรังอะมันจะขายถูกรัง

ประมาณสามวันนะฮะ

ตอนแรกไม่เป็นไรแต่มันเพิ่งเป็นวันนี้
นี่ไงวันแรกไม่เป็นไรแต่วันต่อไปเนี่ย

คือมีอาการแน่นหน้าอกร้อนนะคะ

ลุงนัทที่ว่าเนี่ยเขายอมรับนะ
ว่าเป็นคนทำเหล้ายาดองจริง

แอลกอฮอล์ที่มันแบบทานได้

แต่ว่าครั้งนี้คือ
ไปเอาส่วนผสมที่สั่งซื้อมาจาก
ร้านค้าแห่งหนึ่งแล้วทางร้านค้าเนี่ย

คุณผู้ชมฟังดีนะไอ้ที่ส่งมาผิดมันเป็น
ชนิดผสมสีทาบ้านนะคะ
ทีนี้พอเอามาเป็นส่วนผสมของยาดอง

โดยที่ตัวลุงนัทก็ไม่รู้มาก่อน

คือก่อนหน้านี้คุณหมอจากโรงพยาบาลชนบุรี

เป็นอาการของคนที่ได้รับสารพิษ
ซึ่งการรักษาก็จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็จะต้องฟอกเลือดด้วยไตเทียม
มันเป็นเชื้อเพลิงมันกินไม่ได้
และอาการที่แสดงออกมาคือมันจะเป็นอาการทางสมอง

แต่ว่าสูตรที่ทานได้จริงมันคือแบบเอทิลแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ